คราวนี้เป็นศึกพระกับพระค่ะหลวงพี่กับหลวงตาเลยคุณผู้ชม
หลวงพี่เนี่ยนะคะไปคว้าจอบตีหลวงตา
มรณภาพคาวัดเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เป็นพระรักษาศิลป์สองร้อยกว่าข้อกันทั้งคู่แล้วมันเกิดอะไร
ก็เนี่ยมาจากไปด่าแม่อีกฝ่ายนึงว่าเป็นขอทาน
เมื่อเช้าเลยค่ะตำรวจที่สภ.ห้วยกระเจ้าที่จังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งว่ามีเหตุพระทะเลาะวิวาทกัน
แล้วมีพระมรณภาพที่วัดวังไผ่นะคะทีนี้ก็เข้าไปตรวจสอบดู
พอไปถึงเนี่ยทีแรกจะไประงับเหตุแหละแต่ไม่ทันแล้วอะ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีพระคือพระวิโรธแก้วปาน
อายุห้าสิบปีโดนของแข็งฟาดเข้าที่หัวจนมรณภาพผู้ก่อเหตุเนี่ยคือหลวงพี่
หลวงพี่ต้าบวชได้อาทิตย์เดียวค่ะตำรวจก็คุมตัวหลวงพี่ต้าเนี่ยไปดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ทางด้านนักวิชาการชำนาญการพิเศษรักษาการผอสำนักพุทธเนี่ยนะคะ
จังหวัดกาญจนบุรีก็ลงพื้นที่ไปที่วัดนี้ดูจุดที่เกิดเหตุแล้วก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าจากการสอบถามหลวงพี่ต้าเนี่ยทราบว่าพระวิโรธได้ว่าแม่ของหลวงพี่เต้าเป็นขอทาน
ตอนที่เอาอาหารมาถวายที่วัดไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็พอมีการต่อว่าหลวงพี่ต้าก็ทนไม่ไหวค่ะ
แล้วเอาจอบตีจนมรณภาพนะคะ ครับ
ผมเห็นสภาพผู้ต้องหาคือ ลายศักดิ์เต็มตัวเลย
นะครับเพราะตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ยคือคนศักดิ์ขนาดเนี้ย
เขาไม่ให้บวชนะ ไม่ใช่ว่าคนดีนักหนาถึงสักลายเต็มนะ
ขนาดพระศักดิ์เขายังไม่ให้ศักดิ์เลยนะครับมาบวช
เขาว่าแม่ผมแม่ผมเอาพระทหารมาถวายผม
ก่อนวันหนึ่งแล้วก็เขาก็ว่า
แม่ผมบอกเป็นขอทานขอทานแค่นั้นเหรอ
ผมก็ใช้เวลาเขาบอกว่าใช้เวลาคิดนะ
แล้วตอนเช้าถึงมาคาดเลย
โอ้โห เกิดเหตุใน วัดแบบ นี้เลยนะคะ ผมเห็น สภาพผู้ต้องหาครับ เออ